กลับมาครับเรื่องของลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกนะครับ
สบายใจกันได้สำหรับแฟนกีฬาไทยมีดูแล้ว
นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ แน่นอนได้ดูกัน
แล้วก็มีการประชุมไปเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ก็ใกล้จะได้บทสรุปแล้วคือกุมภาพันธ์นี้
บทสรุปอย่างชัดเจนแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะคะ
โดยนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็นัดประชุมภาคเอกชนเจ็ดบริษัทนะคะที่ให้การสนับสนุน
การซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย

หลังจากประชุมนานเกือบสองชั่วโมงเลยนะคะพี่เจก็ได้ข้อสรุป
เป็นผู้ประสานกับ หก บริษัทนำงบประมาณทั้งหมดไปเป็นค่าลิขสิทธิ์
ก็เพราะว่ามีความรู้แล้วก็ประสบการณ์เรื่องฟุตบอล
โดยทุกอย่างก็น่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละ
ก็จะมีการแถลงข่าวให้แฟนฟุตบอลได้ทราบกันอย่างเป็นทางการว่าอะไรอย่าง
ประมาณนั้นก็จะได้จากเจ็ดบริษัทที่เราระบุไว้แล้ว
และทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยกันนะครับ
เป็นคนประสาน เป็นคนประสานทั้งหมดเลย
ในเรื่องกฎต่างนะครับ

ต่างประเทศก็ได้แก่ประเทศเจ้าภาพ
ตลอดทั้งการทำสัญญาต่างนะครับ

คิดว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมกรานี้นะครับ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ประสานกัน
พออะไรเรียบร้อยหมดแล้วเราก็จะมาประชุมกันอีกทีหนึ่ง
พร้อมที่จะแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตัวเลขงบประมาณนะคะในการซื้อลิขสิทธิ

แต่บอกว่าเงินก็จะมาจากภาคเอกชนทุกด้านนะคะ

แต่ว่าจะให้คำปรึกษาเรื่องสัญญาณการถ่ายทอดสด

ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงพฤษภาคมค่ะ

ก็จะถ่ายทอดผ่าน สาม ช่องทีวีดิจิทัล
ก็หนึ่งช่องจะถ่ายทอดสด ยี่สิบสอง นัด

ว่ามีอีกสามกลุ่มทุนที่สนับสนุนด้านกีฬามาตลอด
จะร่วมซื้อลิขสิทธิ์ในครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน

เราพอทราบมาแต่ว่าเดี๋ยวรอในข่าวเขาเปิดเผยดีกว่านะครับ

พอภาคเอกชนเข้ามาช่วยแบบนี้แบบเต็ม
รูปแบบในการทำธุรกิจก็น่าจะลงตัวมากยิ่งขึ้น
ก็จะลุ้นเดือดแบบนี้ในทุกสมัยนะครับ
อันนี้ผมยืนยันเพราะว่ามันก็จะลำบากสำหรับคนที่ซื้อไป

แต่แบบนี้ในภาคเอกชนแบบนี้เขาลงมาช่วยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูว่ารูปแบบธุรกิจมันจะเป็นแบบไหนหลังจากนี้นะครับ

เพราะว่าเราดูมาฟรีตลอดสำหรับบ้านเรานะครับ
ไม่เคยเสียตังค์สักครั้งหนึ่งที่เป็นประเด็นนะครับ

แต่ครั้งนี้ดูจะจบด้วยดีนะครับ